ถ้าจำไว้นะฮะสื่อมวลชน
องค์กรอาชญากรรมแบ่งหน้าที่กันทำ
ทุกคนมีสิทธิ์เป็นหัวหน้า
แต่หัวหน้าใหญ่มีไม่กี่คน
ซึ่งเป็นผู้สั่งการแล้วจะไม่แตะยา
พวกนี้คือ คือเจ้าหน้าที่เขาส่วนหนึ่งนะครับ
ให้เข้าใจว่ามันคือองค์กรที่ถูกคัดเลือก
ให้ใครก็ได้ในกลุ่มเป็นหัวหน้าใหญ่
แต่จะมีหัวหน้าใหญ่ไม่เกินห้าคนที่จะออกเสียงได้
มันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่า

ผมอยู่ในงานแถลงข่าวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ได้ก็ได้

เพราะว่าแก๊งเนี้ย
ถ้าจำไม่ผิดน้องจะเห็นว่า
เราจะจับพวกเนี้ยขับรถขึ้นมาก็มี
พวกมาเลเซียเนี่ย นะฮะ
แล้วที่บชกบชกจับได้สองร้อยหกสิบกว่ากิโล
อันนั้นเป็นมาเลเซียทั้งหมดเลย นะครับ
แล้วนี่ก็แล้วมาทางสองแปดสองนี่ก็ใช่อีก

มันไม่อมไปมันใส่ใส่รถไป มีอะไรไหม?

มาจากเชียงราย มาจากเชียงใหม่

เขาน่าจะไปติดต่อซื้อยา

จำไม่ได้ฟังไม่ทันหูไม่ดี

ก็ ทั้งการให้กู้

การ คาราโอเกะอะไรพวกเนี้ย
โรงแรม รีสอร์ท ทุกอย่าง นะครับ
ฮะ มีชื่อใครครอบครองไปก่อนทั้งหมด อ๋อ

อย่าเยอะเยอะแล้วเดี๋ยวตำรวจมั่ว

ผมไปถึงศรีสุขแล้วคุณยังชัยชนะอยู่เลย
ศรีสุขเนี่ยเขาก็ไปติดต่อทางภาคเหนือ

พวกนี้ก็เป็นกลุ่ม

ซึ่งก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มันเกี่ยวข้องกันส่งกันอยู่แล้วในตัว
แต่เพราะฉะนั้นเพียงแค่สีสุขเนี่ยไอ้ชัยชนะไอ้ยังแค่เป็นมดเล็ก ๆ ตัวหนึ่งขององค์กรนี้เลย
ก็ผมบอกแล้วไงว่า พวกนี้เด็กๆแล้วก็ไม่เชื่อผมหาว่าผมขี้คุย
คุณก็ยังไปเล่าตาอยู่นั่นน่ะเห็นไหมเด็กๆกว่าไหม นะครับ

พวกนี้ซื้อบาท ซื้อบาทขายร้อยคุณขัดคุณหายไปยี่สิบบาท

ไง การโอนคือมีการโอนจาก ไม่รู้เขาโอนยังไงแล้วแต่ ยังไงก็ช่าง นะครับแต่ที่เราตามก็คือปปสและบชปสตามก็คือพวกนี้ค้ายาเสพติด
แต่การจับยาเสพติดกับจับคนขนยาเสพติดมันไม่ได้ทำให้ยาเสพติดหยุดเพราะเงินเราหยุดเงินมันไม่ได้
เพราะนั้นนี่คือการทำงานแบบองค์รวมทุกๆหน่วยมาร่วมกันทำ เพราะนั้นต้องหยุดทำลายทั้งเครือข่าย
นะครับ สืบสวนยังมีผู้ต้องหาที่หลงเหลือที่เป็น เยอะเยอะผมต้องจับอีกเป็นพันน่ะ มีบุคคลมีชื่อเสียงหรือว่าศิลปินดารา อ๋อ
มีชื่อเสียงทุกคนศิลปินดาราใกล้ๆจะโดนเร็วๆนี้แล้วที่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะไม่ได้ฟอกเงินอะ

ทำไมนะคะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนแล้วฝาดเรียบอะ
ยุคนี้เพื่อความสุขของประชาชนนะ มีความสุขมามากแล้วพวกนี้ทำชั่ว
ไปกินข้าวร้อนนอนทุกนอนคุกบ้าง คงไม่ผิดอะไรนะครับ

ไม่เนี่ยมันคน เริ่มรักจากชัยชนะมา
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนชัดเจนชัดเจนแล้วเดี๋ยวค่อยดู
ตอนนี้มันทับสามนะครับผมจะไปทับสี่อยู่แล้ว
ผมยังไม่ได้คุยเลย ผมยังไม่ได้คุยเลย
เพราะว่าตันเนี่ยตันเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่าง
แต่ตันเนี่ยเป็นตัวที่เราตามเนี่ยคือตันมาทางยา เข้าใจไหม

เราไม่ตอบเราจะไม่ตอบคุณตอนนี้เพราะยังไม่ใช่เรื่องศรีสุข

ผมรู้คุณอยากคุยกับผมมาก ผมหายไปนาน
แต่ตอนเนี้ยวันนี้ท่านรองมาแล้วพูดจบหมดแล้วเนี่ย
เอาไปลงข่าวดีดีกว่าไหม นะครับ
เดี๋ยวถ้าผมวันสองวันนี้ผมอาจจะได้มาอีกรายเยอะกว่านี้

เพราะฉะนั้นขอเวลาทำงานได้ไหมพูดมากไม่มีประโยชน์หรอก นะครับ
แต่ผมรับรับประกันได้ว่า
คุณอยู่ดีมีสุขมานานแล้วคนชั่วเนี่ย
ตอนนี้คุณอยู่ต้องอยู่ร้อนนอนคุกแน่นอน
นะครับ เงินเนี่ย เล็กๆแค่เนี้ย นิดเดียวเองเนี่ยมันทำลายคนไทยไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะครับ เมื่อคืนนี้เราจับได้อีกล้านเม็ด
กำลังจะเข้ามาลงเข้ามาในนี้เลย แต่เรายังแถลงไม่ได้
ไม่ได้หยุดนะครับยังมีต่อไปอีกเยอะ
จบได้ไหม จบได้ไหม นะครับ
เพราะว่าจะอยากทำงานต่อคุยไม่ได้อะไรเลย จริงๆ เราเรานำไม่ได้คุณไปขโมยถ่ายเอาเอง